วางแผน หนึ่ง เดือน ใช้เวลา ห้า นาที
เหาะข้ามกำแพงเรือนจำเชียงใหม่
กับคำพูดเย้ยคุกไทย โดยอดีตวิศวกรชาวแคนาดา

คุกไทยแหกง่ายมาก และผมต้องแหกอีก
สองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีของวันที่ สิบสี่ กันยายน
นักค้ายาเสพติดชาวแคนาดา โรแลนด์ปาริเซียน อายุ สามสิบหก ปี
ได้หายตัวไปจากเรือนจำเชียงใหม่
เหลือไว้เพียงอุปกรณ์ในการหลบหนี
ได้แก่เชือกสามเส้นและรอกไม้
โดยมีผ้าขาวม้าผูกติดทำเป็นที่นั่ง

เจ้าหน้าที่เรือนจำตรวจสอบห้องคุมขัง
ที่ตึก หก ชั้น สอง ห้องที่ ห้า

นักโทษชาวต่างชาติอีกสี่คน

ได้ให้เพื่อนชาวต่างชาติช่วยกันยกร่างนายโรแลนด์

และงัดแผ่นกระเบื้องมุงหลังคาสองแผ่น

โดยมีพรรคพวกอีกกลุ่มหนึ่งคอยช่วยเหลือ

มัดเชือกผูกกับหลังคาเรือนจำ

ห้อยโหนแบบชักรอกออกไปนอกกำแพงคุก
หลังจากพ้นกำแพงก็ตัดเชือก
โดยมีรถกระบะสองคันมารอรับ

คดีแรกศาลสั่งจำคุกสองปี
คดีที่สอง จำคุก สิบ ปี

ปีหกเดือน พันตำรวจโทประยุทธ์ชูทับทิม
สารวัตรใหญ่สถานีตำรวจภูธรเมืองเชียงใหม่
ในขณะนั้นได้สั่งการให้เร่งไล่ล่า
โดยมีการกระจายรูปพรรณของนายโรแลนด์ไปทั่วประเทศ
ขณะที่นายเสน่ห์เพชรสม ผู้บัญชาการเรือนจำเชียงใหม่
ในขณะนั้นบอกว่า ได้สอบปากคำฝรั่งอีกสี่คน
ที่อยู่ตึกเดียวกัน พวกเขาอ้างว่า
โดนนายโรแลนด์วางยาสลบ แต่ไม่ปักใจเชื่อ
คาดว่าน่าจะมีส่วนร่วม ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า
หลังนายโรแลนด์หอบข้ามคุกเชียงใหม่
หลบหนีไปได้เกือบเจ็ดวันก็สิ้นท่า เมื่อเจ้าหน้าที่ตามสกัดจับได้
ขณะกำลังจะหนีข้ามประเทศพม่าที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน
ระหว่างนำตัวมาสอบสวนที่เชียงใหม่ นายโรแลนด์ได้ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวอย่างยิ้มแย้ม
โดยเย้ยหยันว่า คุกไทยแหกง่ายมาก หากถูกขังคุกก็จะแหกอีก
แม้จะมีเสียงเรียกร้องให้ส่งมาเรือนจำบางขวาง แต่นายโรแลนด์
ก็ถูกส่งตัวมาที่คุกเชียงใหม่ที่เดิม นายทวีชูทรัพย์
อธิบดีกรมราชทัณฑ์ในขณะนั้น ตอบคำถามนี้ว่าไม่จำเป็น
เมื่อนักข่าวถามว่ากลัวนักโทษจะหลบหนีอีกครั้งหรือไม่
นายทวีได้กล่าวสั้นๆว่าก็ลองดู
กระทั่งวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยยี่สิบหก อธิบดีกรมราชทัณฑ์
เผยถึงการตั้งกรรมการสอบสวนเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ว่า
กรณีนักโทษฝรั่งแหกคุกที่เรือนจำเชียงใหม่
ผลการสอบสวนซึ่งได้ความว่า
แต่ถึงอย่างไรก็ต้องลงโทษทางวินัย
โปรดติดตามตอนต่อไป